นี้เป็นคดีที่มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับถูกสาวรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ด
คือน้องเนี่ยอายุสิบสี่ค่ะนะแต่ถูกสาวรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ด
เตะเสยเข้าที่ใบหน้า คือความจริงน้องเนี่ยเขานัดกับคู่กรณี
เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ใช่อีกคนอายุสิบสี่ค่ะ
เคลียร์ปัญหากันค่ะนะจะตบกันอะไรกันก็ว่ากันไปแต่รุ่นพี่อืม
เข้ามาผสมลงค่ะแล้วเตะเสยเข้าที่ใบหน้าจนแบบโอ้โหคือ สลบอะ
นะเดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ

ตีนมันไม่เหมือน หมวยยัง เขา กำปั่นถูกเลยไหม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
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์นะครับสาว ยี่สิบเอ็ด ปีคนหนึ่งทุบตีเตะเสยเข้าที่ใบหน้าของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
สลบล้มฟุบกับพื้นไปเลยนะฮะเราต้องขออนุญาตหยุดภาพเป็นช่วงเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกสองคนมาตบตีแล้วก็กระชากผมกัน
คนถ่ายคลิปเนี่ยไม่ได้ห้ามเลยนะฮะ
เสียงรอบข้างก็แบบส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ริมถนนข้างห้วยทราย
ในพื้นที่ตะบนในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เขาเป็นคู่ที่ตบตีกันแต่แรกเนี่ย
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งชื่อน้องไอซ์

น้องไอซ์เนี่ยคือคนที่ถูกเตะเสยใบหน้าจนสลบ
แล้วญาติพาไปแจ้งความกับสพบ้านไผ่แล้ว

จากการสอบถามเนี่ยน้องบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปวันนั้นเนี่ยสิบสามมิถุนายน
น้องเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนที่อายุเท่ากันอายุสิบสี่

เพราะว่าหมวยเนี่ยชอบเอาเรื่องของไอซ์ไปพูดให้คนอื่นเข้าใจผิด
รวมทั้งรุ่นพี่คนนึงสมมุติว่าชื่อแบมอายุยี่สิบเอ็ด
เป็นรุ่นพี่ผู้หญิงที่ก็เข้าใจผิด
คิดว่าไอซ์เนี่ยชอบไปยุ่งกับแฟนของแบม ที่เป็นสาวรุ่นพี่
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไอซ์เขานัดกับหมวยเพื่อมาเคลียร์กัน
มีการตบตีกันรอบนึงแล้วแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน
แต่นัดกันอีกครั้งช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นนัดกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้ช่วงเย็นในคลิปนี้เพื่อนทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากันด้วย
แต่มาก็เขาก็ตบตีกันก็ไม่มีใครห้าม

เชียร์กันแบบถ่ายโครกถ่ายคลิปด้วย
แล้วอยู่ดีฮะไอซ์บอกว่าช่วงที่ไอซ์กับหมวยกำลังตบตีกันเนี่ย
แบมอายุยี่สิบเอ็ดเพื่อนรุ่นพี่นะก็เข้ามาเลย
แล้วหาว่าไอซ์ไปยุ่งกับแฟนของแบมแล้วก็มาตบตีแล้วมาเตะเสยที่ใบหน้าของไอซ์
นี่ฮะหลังเกิดเหตุแล้วคลิปมันหลุดออกไปไง
มาถ่ายกันขนาดนี้คลิปจะไม่หลุดได้ยังไง ค่ะ
ญาติยาดของน้องไอซ์เขาก็รับไม่ได้
เนี่ยฮะจังหวะแบบเนี้ย เขาก็พาไอซ์ไปแจ้งความเลย นะฮะ จังหวะเตะ
ส่วนแบมรุ่นพี่วัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าเออเหตุการณ์ที่ไปทำร้ายน้องเนี่ยมันก็มาจากความเข้าใจผิด
เดี๋ยวขอชดใช้ให้เป็นเงินสามพันบาทก็แล้วกัน
แต่ทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยญาติเขาบอกว่าเขาขอเรียกค่าเยียวยาค่าเสียหายแปดพันก็แล้วกัน
ผู้ก่อเหตุบอกโอ้โหยังไม่มีเงินให้
ก็เลยต้องไปเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพักนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปคุยกับคุณยายของน้องไอซ์นะ
น้องไอซ์ที่เป็นผู้เสียหายยายยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหาย แปดพัน บาทจากคู่กรณีนะ
แต่ที่ไปแจ้งความเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นมาในภายหลังอีก

ที่เป็นคนที่เขานัดกันก่อนตอนแรกที่เขาตบตีกัน
พูดกับเราทางโทรศัพท์นะฮะที่เราโทรไปสัมภาษณ์นะบอกว่าวันนั้นเนี่ย
หมวยนัดกับไอซ์มาเคลียร์กันเป็นปัญหาคาใจตามภาษาวัยรุ่น
หลังเกิดเหตุตอนนี้ก็เคลียร์กันแล้วนะตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม
ส่วนเรื่องของแบมนะที่เป็นผู้หญิงรุ่นพี่เนี่ยที่มาเตะเสยใบหน้าของไอซ์เนี่ยจนสลบจนบาดเจ็บ
คาดว่าสองฝ่ายนี้เขาคงมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก็คือหนูกับไอซ์เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วทีนี้ก็มีเรื่องผิดใจกันนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ก็เลยว่านัดกันมาเคลียร์ค่ะ
ก็หนูก็เคลียร์กันกับไอซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทีนี้ที่พี่เขาตีก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
หนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันค่ะแบบว่าเหมือนพี่เหมือนพี่เขาแบบเหมือนไอซ์เขาไม่ค่อยเคารพรุ่นพี่อะไร
ประมาณเนี้ยค่ะแบบเหมือนพูดไม่ถูกพี่เขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะพี่เขาก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ ครับ อ่าฮะแล้วตอนนี้เนี่ย

ไปโรงพักไหมหรือว่ามีตำรวจเรียกเราไปหรือยังครับตอนนี้
ยังไม่มีนะคะ อ่า
เป็นว่ากรณีของไอซ์กับหมวยอายุสิบสี่เนี่ย
อันนี้เป็นเด็กเยาวชนตำรวจก็บอกว่า
ก็คงจะต้องให้ทางขั้นตอนของสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบด้วย
แต่ว่าแบมเนี่ยรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ดอันนี้เกินเยาวชนแล้ว
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วนะครับ
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าทางญาติของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ยืนยันว่าต้องแจ้งความดำเนินคดี
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเหตุซ้ำรอยอีกนะครับ